เพื่อนในวงการเขาก็ตกใจอยู่เหมือนกันว่า
ฟาสแปดฟาสเก้าอยู่นะคู่นี้อะไรยังไง

มิวนิษฐาถูกไฮโซเซนขอแต่งงานค่ะ
ถามหน่อยว่ารู้สึกยังไงบ้าง

แต่ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเพื่อนสาวด้วยจ้า
ส่วนใครจะแต่งต่อเป็นรายต่อไปนะคะ
หรือว่าจะเป็นแต้วหรือเปล่า ไปถามแต้วซิมีหวังกับเขาหรือเปล่า กับพี่ต้นเนาะ อืม Congratulations.
ตกใจไหมครับพี่แต้ว

ตอนนั้นจำได้เป็นเวลาที่เพิ่งเลิกงาน

ไอจีอยู่แล้วก็แบบ ฮะตกใจแบบใช่เปล่า

กดดันเลยค่ะคือเท่าที่คุยกันในในแบบเพื่อนนะคะ
คือก็ยังแบบเดาเลยว่าใครจะแบบเป็นแบบ
ไลฟ์ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยคือแต้วไม่ติดด้วยซ้ำ
ถ้าพี่ต้นมาขอเราตอนนี้เราก็ ยัง

แหมคู่นี้ก็คบกันมาจะสิบปีแล้วนะคะ